พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ครับท่านประธาน
เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงนะครับ บ้านเมืองเรากำลังจะย้อนยุค
กลับไปสมัยก่อนมีการจ่ายเงินกันในห้องนงห้องน้ำในรัฐสภาเนี่ยนะครับ
วันนี้เนี่ยท่านประธานเป็นประมุขของสภาผู้แทนราษฎรครับ
ท่านประธานดำริว่าให้นายกรัฐมนตรีมาตอบอันนั้นถูกต้องครับ
เพราะนี่เป็นยติไม่ไว้วางใจ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ผมขอความกรุณาท่านประธานโปรดสั่งการครับให้ไปถอดเทปออกมาครับ
ชั้นสามทั้งหมดเนี่ยนะครับณบัตรนี้เลยครับ
เพราะผมได้ยินข่าวว่ามีคนที่กำลังจะเข้าไป ยุ่งเกี่ยว กับห้องโสดนะครับ
ในส่วนที่เป็นมีมีกล้องวงจรปิด สภาเราสภาใหม่ครับ
มีกล้องวงจรปิดทุกชั้นทุกมุมครับ ถ้าเกิดว่าถึงเวลาแล้ว
หลักฐานออกมากลายเป็นกล้องดัมมี่เหมือนกับโรงพักแถวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
บอกรถสีขาวมาส่งผู้ต้องหาแล้วหันไปหายไปแล้วเนี่ยนะครับ
ผมเกรงว่าประธานสภารวมถึงสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้

ก็ขอความกรุณาท่านประธานโปรดสั่งการครับ
ท่านประธาน ครับหารือหรือว่าอภิปรายนะครับเรา เรา
เราจะประชุมในวาระของเรานะครับ
ให้เป็นไปตามระเบียบวาระที่เราทำ
ส่วนประเด็นอะไรที่มีการกล่าวหา
ก็ได้รับแจ้งว่าท่านนายกจะมาชี้แจง
หลังจากที่สมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้ว
พร้อมกันไปเมื่อแจ้งมาเดี๋ยวนี้ครับ

ท่านประธานครับแต่ว่าเหตุเหตุที่กล่าวหาเกิดในสภา

อันนี้เป็นเรื่องของผู้หนึ่งกล่าวหา
แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ระหว่างการอภิปรายไว้วางใจ
ส่วนเรื่องนอกเรื่องในห้องนี้เป็นเรื่องที่ว่ากันต่อไปนะครับ
ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ว่ากันไป
แต่ขณะนี้เป็นช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับ
เอาเรื่องนี้ให้เป็นไปตามระเบียบของมันครับ
ท่านท่าน ท่านประธานครับผมผมประท้วง ท่านประธานตามข้อเก้าครับท่านประธานที่ เคารพครับ ผม ขออนุญาต ประท้วงครับท่านประธาน
เชิญ ผมผมคิดว่าต่อไปเราดำเนินการให้จบไปนะครับ
แล้วก็เมื่อมีการกล่าวหาแล้วก็จะต้องมีผู้มาชี้แจง
ถ้าไม่ชี้แจงก็จะเสียหายกันทั้งหมด ใช่ไหมครับ
เพราะฉะนั้นเป็นไปตามระบบกระบวนการ
ส่วนที่ไปกล่าวหาเพิ่มเติมนอกจากนี้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในสภานั้น

ผมเข้าใจครับท่านประธานแต่ว่าท่านประธานเป็นประมุขครับ
ท่านประธานโปรด สั่งการให้ไป ไปคุ้มครอง ครับผม ผม
ในเรื่องของข้อมูลที่อยู่ในกล้อง วงจรปิดผมผมผม

กันจุลพันธ์ครับ ก็อย่าไป เรื่อง
ครับผมวีรกรคำประกอบครับท่านประธาน
ขยายความให้มันเป็นปัญหาเลยนะครับ
เราทำของเราให้เรียบร้อยส่วนเรื่องอื่นนั้นสามารถดำเนินการต่อไปได้
ถ้าเรามีข้อมูลอะไรที่เสื่อมเสียกับสภานี้
เป็นหน้าที่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ
พวกเราทุกคนในที่นี้ก็มีหน้าที่ต้องจัดการ
ไม่ให้ภาพพจน์ของส่วนรวมเสียหาย

ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบหมดครับ
ท่านวิรากรเชิญนะครับครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
ผมวีรกรคำประกอบพลังประชารัฐนครสวรรค์ ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดคนที่เพิ่งลงมาจากห้องท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อสักครู่นี้
มีผมมีท่านวิเชียรชวลิตมีท่านอาจารย์พรชัยมีท่านรัฐมนตรีสันติพร้อมพัฒน์
แล้วก็คุณจอมขวัญทั้งหมดเจ็ดคนสรรพจน์ด้วย ท่านประธานครับ
ไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองอะไรอย่างที่เขาพูดเลยนะครับ
การใส่เมื่อสักครู่ผมขอให้ท่านประธานเนี่ยให้คุณวิสารถอนคำพูด
คุณวิสารก็ไม่ถอนนะครับ คือความเสียหายเนี่ย
ท่านจะว่าท่านนายกก็ว่าไปเพราะอยู่ในยติท่าน
แต่ท่านจะมากล่าวหาเพื่อนสมาชิกด้วยกันเนี่ยผมว่ามัน มันเลวทรามต่ำช้านะครับ
พิธีกรครับ ผมอธิบายให้ฟังนะครับ ประเดี๋ยวท่านนายกจะมา
แต่ว่าเรียนให้ทราบ ไม่ได้ครับเขาพูดถึงว่าสสขึ้นไปรับเงินห้าล้าน
คนละห้าล้านท่านประธานครับ ทั้งเนื้อทั้งตัวครับ เอาไว้
มีไม่มีสตังค์เลยครับท่านประธานครับไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ไม่เข้าใจว่าเพื่อนสมาชิกเอาคำพูดเร็วอย่างนี้
มาพูดใน สภาได้ยังไงฮะ ผมผมสรุปให้ฟังครับ
ท่านประธานต้องให้เขาถอนคำพูดนะครับท่านประธาน ส่วนจะไปเปิดกล้องวงจรปิดเชิญเลย ไม่ไม่ต้องครับ
เปิดให้เต็มที่เลยห้ามแบล็คเอาท์ด้วยถ้าแบล็คเอาท์ต้องโทษท่านประธาน ด้วย แต่ต้องให้เขาถอนคำพูดครับเดี๋ยวก่อนนะฮะผมผมเรียนให้
ท่านประธานครับขอบคุณครับ ผมเรียนว่าผมบอกไปแล้วนะครับ
ไม่ต้องถอนนะครับ ท่านเพราะอะไรครับ เพราะว่าเมื่อพูดไปแล้วเนี่ย
มันพาดหัวไปแล้วล่ะครับ แล้วถ้าถอนไปนะครับ
เวลาจะชี้แจงเขาก็จะบอกว่าเรื่องนี้ถอนไปแล้วไม่ให้มาชี้แจง
เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะขจัด ข้อสงสัยเนี่ย
เมื่อมีผู้ให้ร้ายกล่าวหาก็มีผู้ที่จะตอบเมื่อระบุตัวชัดเจนว่านายก
ไม่ได้ระบุว่าสสคนไหนนะครับระบุตัวนายกให้เงินห้าล้าน
ไม่ได้บอกสอสอขึ้นไปรับเงินประเดี๋ยวผมให้เขาถอดข้อความมา
แล้วผมรู้ดีครับว่าข้อความนี้ถ้าถอนไป แล้วนายกจะชี้แจงว่าไม่จริง
ก็จะมีคนท้วงว่าถอนไปแล้ว ไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจง
เพราะฉะนั้นประเด็นเมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเป็นพาดหัวไปแล้วนะครับ
มันต้องมีคนมาชี้แจงเพราะได้รับแจ้งมาครับว่า
ท่านนายกจะตอบชี้แจงหลังจากที่ท่านสมาชิกได้พูดไปต่อเนื่องไปแล้วครับ

ท่านท่าน ประธานครับ ต่อไปก็จะเป็นรายการของ ท่านประธานครับผมยืนประท้วงอยู่ครับ

ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ท่านประธานผมยืนตั้งนานแล้วนะครับ
ทีละคนนะครับทีละคน

ผมว่าเรื่องนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงและเป็นความผิดต้องแจ้งความนะครับ

เพราะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดในห้องประชุมมันเป็นเรื่องญัตติที่กำลังหารือกัน
ยติวิบัติเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นกับจากพรรคท่านนะครับ

ภาษาถ้อยคำแบบนี้มันวิบัติจริง

แล้วจะเป็นเยี่ยงอย่างนะครับต่อไปในสภาเกิดวัฒนธรรมที่ไม่ดีตลอด
นิโรธครับนิโรธครับจบเลยครับผมได้วินิจฉัยเรื่องนี้ไปแล้วเมื่อตอนแรกนะครับ
เราได้อนุมัติญัตตินี้ไปแล้วความเหมาะสมไม่เหมาะสมนั้นก็เป็นที่รู้อยู่
ความจริงแล้วก็มีคนภายนอกก็วิจารณ์อยู่เยอะเรื่องถ้อยคำที่รุนแรง
แต่บังเอิญว่ามันเป็นเรื่องที่เราอนุมัติให้มียัตติไปแล้ว
แต่ว่าอะไรที่มันนอกกรอบข้อกล่าวหาอันนี้ก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง

เพราะเราดำเนินการภายภายใต้ระเบียบของเราในวาระให้จบนะครับ
ส่วนที่ใครไปทำผิดอย่างที่ว่าเนี่ยเป็นความผิดทั้งรัฐธรรมนูญและกฎหมายอื่นด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อมีผู้กล่าวหาเนี่ยผมเชื่อว่าผู้กล่าวหาก็คงไม่ปล่อย
ถ้ามีตัวตนจริงถ้าเขาไปไม่ทำเขาก็แสดงว่าเขาก็ผิดเขาไม่พูดจริง

การเขียนยติโง่ๆขัด

ขอบคุณครับท่านประธานครับท่านประธานครับผมณัฐวุฒิ บัวประทุมบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ
ผมขอประท้วงการทำหน้าที่ของท่านประธานตามข้อบังคับการประชุมข้อที่เก้าครับ
ท่านประธานครับประเด็นที่ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ต้องขออภัยที่เอ่ยนามครับ
ผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นที่นอกเหนือไปจากเรื่องของการอภิปราย
บอกว่าท่านประธานต้องควบคุมความสงบเรียบร้อยในที่ประชุมตลอดจนถึงบริเวณสภา
ฉะนั้นเนี่ยนะครับในเมื่อมีผู้อภิปรายพูดถึงเรื่องของกล้องวงจรปิดต่าง
ไม่ว่าจะเป็นชั้นสามหรือชั้นอื่นก็แล้วแต่ครับ
แล้วก็ท่านจุลพันธ์ก็บอกว่ามันกำลังมีความเสี่ยงนะที่จะเกิดอะไรขึ้น

ผมคิดว่าอยู่ในกรอบอำนาจที่ท่านประธานสั่งการได้ครับ
ไม่นอกเหนือไปจากการประชุมแล้วก็เป็นอำนาจของท่านประธาน
ผมสนับสนุนท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ขอให้ท่านประธานได้กรุณาสั่งการไปยัง

พวกผมเองก็ติดตามอยู่ว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นในสภาแห่งนี้ครับ

ขอให้ท่านผู้ที่ ผมขอเอ่อให้ทราบนะครับว่า
จะเป็นภารกิจที่ประธานต้องดำเนินการ ภายในอำนาจหน้าที่ของประธานนะครับ
ขณะนี้ เราต้องเข้าใจว่าเรากำลังอภิปรายไม่ไว้วางใจอยู่
เราต้องทำกระบวนการในหน้าที่ของเราในที่นี้ให้สมบูรณ์และให้จบ
ส่วนเรื่องภายนอกนั้นใครมาชุมนุมประท้วงใครอะไร
อันนี้จะมีกระบวนการที่เขาดูแลอยู่ครับ
หรือใครไปก่อเหตุในห้องอะไรอะไรก็เป็นกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งนะครับ
ประธานไม่สามารถจะวิ่งลงไปดูในขณะนี้ได้แต่ว่าเมื่อมีการกล่าวหาเนี่ย
เรื่องนี้ผู้ที่กล่าวเขาก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วประการหนึ่ง
ถ้าปรากฏว่าข้อเท็จจริงว่าที่กล่าวหานั้นไม่จริงเขาก็เสียหาย
ถ้าปรากฏว่าเรื่องจริงผู้ที่ทำผิดเหล่านั้นก็ต้องรับผิดไปตามรัฐธรรมนูญต่อไปครับ

ผมขออนุญาตเลยนะครับผมขอนาวากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพเชิญต่อครับ
ด้วยอีกลายหนึ่งครับยืนยันครับ
กล่าวหาว่านายกด้วยครับยืนยันครับ

เชิญคุณนุเดชนะเชิญครับเชิญครับครับ ไม่ใช่ท่าน ไม่ใช่ท่านจุล นิโรธนั่งลงนะฮะนิโรธนั่งลงครับ กล่าวหา นิโรธครับ คนนิโรธครับ คนนครสวรรค์ดูอยู่ครับ เชิญ
ท่านประธานครับ ผมขอคำยืนยันว่า

ไม่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเขาก็ คนนครสวรรค์ก็ดูอยู่
ครับเชิญนะครับเชิญวนิชฮะ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ